อำทั้งดรมทั้งงี้ด้วยว่าสมมุติเกิดเราขับรถจะไปต่างสังวัตร

เราอยากเข้าห้องน้ำอยากไปฉี่จะทำธุระหนัก
แล้วถ้าระหว่างทางมันไม่มีปั๊มทำยังไง

ผู้ชายแวะข้างทางกันได้ใช่ไหม

เหตุการณ์นี้เป็นแบบนั้น
แต่โดนชนตายนะคะ

ใช่รถมันวิ่งไวแล้วไม่รู้ว่าไม้ท่าไหน

วันเพ็ญธนกิจเจริญชัยอายุสี่สิบปี

ไม่แน่ใจว่าไม่เห็นหรืออย่างไรนะ

ขับเก๋งน้ำเงินชนท้ายเก๋งขาว

มีผู้ชายคนนึงเขายืนอยู่ด้านหน้ารถ
คุณขวัญดูเก๋งขาวมันโดนชนจนยู่จากที่นั่งคนข้างหลังเลย
ยับไปเลยยับไปเลย
คือมีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ด้านหน้ารถ

แล้วที่สำคัญในเก๋งขาวเขามีเด็กมาด้วยนะ
มีผู้หญิงอายุสี่สิบสี่ปีคนนึง

โชคดีนะสองคนบาดเจ็บเล็กน้อย
คือเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นเพราะมันดึกด้วยไหม
ของเมื่อคืนช่วงสิบเอ็ดธันวาคม

เพื่อนของคนตายค่ะชื่อนายธาราเทพ

เขาบอกว่าตอนนั้นเนี่ยจอดรถอยู่ตรงนั้นแหละข้างทาง
เพราะอะไรเพื่อนเขาปวดอยากจะปัสสาวะ
ก็เลยไปยืนปัสสาวะอยู่ด้านหน้ารถของตัวเอง
หลังจากนั้นอยู่ดีเก๋งคันสีน้ำเงินขับมาชนท้ายแบบตูม
แรงมากแล้วพอมันถูกชนมันกระแทก
รถมันจะถลายถูกไหม มันก็เลยเลื่อนแล้วถลายไปชนกับคนตาย
ที่ยืนปัสสาวะอยู่ด้านหน้ารถนั่นแหละกระเด็นตกลงไปข้างทางและเสียชีวิตนะคะ
ตำรวจคุมตัวนะคะคนขับเก๋งสีน้ำเงินนะคะ
ที่เป็นผู้หญิงไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ดูจากสภาพพื้นที่แล้วมันก็ไม่มืดเท่าไหร่นะ
ไฟส่องสว่างก็เยอะอยู่นะ ไม่เห็นเหรอ